มาถึงเรื่องของเมนูอร่อยรอบกรุงกันบ้าง
จะพาไปทานแกงคั่วหอยใบชะพลู
อยู่ที่ไหนหน้าตาน่าทานขนาดไหน
ไปพร้อมกันในช่วงสะบัดรอบกรุง

ข้าวสวยร้อนขอเถอะครับ

เนี่ยผมมีแค่ข้าวสวยร้อนชามนึงนะ

ใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลบอกเลยว่า

ร้านนี้อยู่ที่ตลาดเตาปูน
ถนนประชาราชเขตบางซื่อกรุงเทพนี้เองค่ะ

เป็นความอร่อยที่สุดอย่างหนึ่งในย่านเตาปูน

เขาใส่แต่ละอย่างอัดแน่นเลยคุณชนะ
ไม่ว่าจะเป็นหอยขมหอยแมงผู้หอยแครง
ผักแน่นแบบนี้ให้เต็ม
ชอบ ชุดนี้หกสิบบาทเท่านั้น

พอเทใส่ถุงใส่ถ้วยนะแล้วไปเททานที่บ้าน